คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์ที่ทางม้าลายหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือคนข้ามถนนนี่แหละ
เดี๋ยวไปดูนะว่ามอเตอร์ไซคันนี้เขาทำยังไงค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอก็เซ็งเหมือนกันนะคะ
โคตร ทางม้าลายมันยังขับชนเขาอีก
มันไม่ใช่การชนแบบแรงจนกระเด็นนะคุณ
แต่เนี่ยมันเป็นจังหวะภาพมันอาจจะไกลนิดนึงค่ะ
แต่จังหวะนี้มอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ยโอ้โห
ชนไปนิดนึงนะ ผู้หญิงคนนี้เสื้อสีขาว ครับ
เธอก็เซ็งนิดนึงเหมือนกับเธอพูดอะไรกับมอเตอร์ไซค์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนในกรุงเทพนี่แหละนะคะ
ตอนกลางคืนคนก็ค่อนข้างเดินขวักไขวอยู่นะ
แถวนั้นเหมือนกับเป็นเขตชุมชนด้วยค่ะ
ทีนี้พอมันเจอเหตุพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ทางเจ้าของกล้องหน้ารถ
ก็เอาคลิปไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็เขียนเอาไว้นะ
บอกว่าต้องสังเวยอีกกี่ชีวิตถึงจะเลิกขับชนคนตรงทางม้าลาย

ส่วนอีกคลิปที่จะให้ดูนี่นาทีชีวิตเหมือนกัน
หนูน้อยคนนี้เขาทำยังไงคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยรถขับมาอยู่ดีแล้วสังเกตจังหวะค่ะ

ชนไหมเราฟรีสภาพค้างไว้แต่คุณผู้ชมน่าจะเดาได้จากเสียงตึก ชนนะคะคุณผู้ชมครับ
เด็กผู้ชายเนี่ยน่าจะอายุสักประมาณห้าขวบได้ไหม
เพราะว่าในเฟซบุ๊คเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนเอาไว้นะบอกว่าอุทาหรณ์
ผมไม่ผิดผมบีบแตร่เตือนแล้วเด็กเป็นฝ่ายผิดเพราะว่าวิ่งตัดหน้ารถผม
แล้วเขาก็บอกด้วยนะ บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักขับรถเชิงป้องกันอาจจะต้องสังเกตแล้วก็คาดการณ์เชิงบวก
อาจจะมีรถมีเด็กวิ่งออกมาจากข้างทางแล้วก็ใช้ความเร็วให้เหมาะสม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบอบรมหลักสูตรพวกพวกป้องกันการขับขี่อุบัติเหตุลักษณะนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นน่ะนะคะ
คลิปนี้มันเป็นถนนลาดยางสวนเลนด้วยคุณผู้ชมน้องก็วิ่งมาแบบตัดหน้ารถถึงแม้ว่าจะบีบแต่ปีนแต่ก็ตึกชนไปเต็มๆเหมือนกัน
ดังนั้นบ้านที่อยู่ใกล้ถนนบางทีมีเด็กเล็กอยู่เด็กเขาจะวิ่งออกมาไม่ได้ดูรถหรอกค่ะต้องระวังด้วยนะคะ